วันนี้มาพร้อมกับภาพของคลื่นนะครับ

เฉพาะฝั่งอ่าวไทยยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าฝนหลังจากนี้จะลดลงสิ่งอะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญ
และต้องระวังอย่างไรวันนี้มาตรวจสอบกันนะครับ
ปัจจัยหลักตอนนี้ที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา
หลักก็คือเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

ที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เข้ามามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยไปสู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลาง

ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่ามีหนึ่งลักษณะอากาศเกิดขึ้นนะครับ
สามารถที่จะทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงราย
แม่ห้องศรได้ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นคลื่นที่เคลื่อนที่ในระดับสูงนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีลักษณะของฝนฟ้าขนอง
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงนะครับ

อย่างที่บอกหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะค่อยเคลื่อนที่ลงมา
ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างแทนนะครับ
แต่จากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเชียงเหนือก็จะทำให้เกิดคลื่นสูง
ทีนี้จะออกเดินเรือจะออกอย่างไรให้ปลอดภัย

เรือที่จะสามารถฝ่าคลื่นได้อย่างปลอดภัย
ความยาวของเรือจะต้องมีเป็นขนาดเป็นสามเท่า
ของความสูงของคลื่นนะครับ
นั่นก็หมายความว่าถ้าหากคลื่นสูง๑เมตร

ก็คือจะต้องมีความยาวประมาณสามเมตรนะครับ
นอกจากนี้เรือจะต้องมีลักษณะการเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉาก

เรือที่มีความสูงเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสล่มได้ง่ายกว่าเรือที่มีลักษณะแบนราบนะครับ
สิ่งสุดท้ายก็คือถ้าหากเรือไปเจอเข้ากับคลื่นแตกตัวครับ
ถ้าคลื่นแตกตัวมีขนาดใหญ่กว่าเรือครับ
จะทำให้เรือมีโอกาสที่จะจมได้เช่นเดียวกันนะครับ

สำหรับใครที่จะออกเดินเรือทั้งฝั่งอันดามันเองฝั่งอ่าวไทยเอง
เฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ยนะครับ
อาจจะต้องเฝ้าตรวจสอบแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
และนี่คือเรื่องราวที่มาเตือนกันในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ